คุณผู้ชมคะถ้าเกิดบอกว่าไลฟ์แล้วก็มีรายได้เดือนเดือนหนึ่งหลักแสน

แต่คนคนนี้เขาไม่ได้มีรายได้ทางนี้ทางเดียว
เขายังไปหลอกคนอื่นอีก

แล้วไปหลอกผู้ชายแท้ให้ส่งภาพ

ดูกันหน่อยค่ะล่าสุดโดนรวบแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแพรค่ะ ครับชื่ออะไรเรา
ชื่อจริงครับ เอกพลใช่ไหมอ่ามาออกมา เอกพลค่ะ
หนูเหรอ ใช่อยู่กันกี่คนเนี่ย

ไปพี่เป็นตำรวจนะ ขอเข้าไปหน่อยนะ

ก๊อกก๊อกก๊อกแล้วพอเปิดประตูปั๊บเข้าไปจับกลุ่มเลยค่ะ
เห็นที่เบลอไว้ไหมนั่นแหละค่ะ
คือแพรรี่ดาวยั่วหรือว่านายเอกพลสายจันทร์อายุยี่สิบเก้าปี
คนนี้เขามีหมายจับนะสารจังหวัดนครปฐม

นี่เป็นห้องพักแถวบางกอกใหญ่ค่ะ
ตอนนั้นน่ะนะกำลังไลฟ์อยู่เลย
แล้วในห้องพอเข้าไปนี่เจ้าหน้าที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้เลยนะ
มีเพื่อนอยู่ในห้องอีกประมาณ สามถึงสี่ คนนะคะ
ทีนี้ถามว่าทำไมจู่ตำรวจถึงมาจับกลุ่มล่ะ
ถ้าเกิดย้อนไปคุณผู้ชมสองปีที่แล้ว
ผู้ต้องหาเนี่ยเป็นสาวสองนะ
มีพฤติการร่วมกับพวกก็ไปแฝงตัวอยู่ในแอปดังอยู่ในแพลตฟอร์มต่าง
แล้วโพสต์ภาพ ดูภาพ ของเธอทางขวามือเนี่ยแหละค่ะข้อหากับสิทธิ์ที่พี่แจ้งหรือยัง
เป็นภาพวาบวิวต่างหาเหยื่อแล้วเหยื่อเนี่ยนะต้องเป็นแบบชายขี้เหงาอะ
จะนัดเจอกันไงแต่ทีนี้ก่อนจะนัดเจอได้ต้องคุยกันก่อนใช่ไหม
ตอนส่งแชทคุยกันก็มีอุบายพยายามจะขอให้ฝั่งผู้ชายบอกขนาด
ส่งรูปขนาดหรือส่งคลิปมามาให้ดู
ผู้ชายก็โอ้โหถูกเล้าหรือนะก็เลยส่งรูปไปให้เสร็จเลย
เสร็จเลยที่ว่าเพราะอะไรนี่แหละเอามาเป็นหลักฐานในการแบล็คเมลจะขอเงินไง
แล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชายไม่ให้เดี๋ยวจะส่งรูปนี้หาเมียพี่นั่นแหละ
หรือไม่ก็จะเอารูปนี้ของของพี่ไปโพสต์ประจานลงโซเชียล
โอ้โหทีนี้ทำไงคะคุณผู้ชายที่ตกเป็นเหยื่อก็กลัวสิ
กลัวสิฮะเดี๋ยวภาพกุ๊กกรูของเรามันจะหลุดไปนะ
ใช่ก็ทำยังไงก็ต้องยอมยอมจ่ายเงินให้
นี่เห็นบอกว่าเหยื่อเนี่ยนะต้องเสียตังค์ให้กับแพรรี่ดาวยั่วไปสี่หมื่นกว่าบาท
ทีนี้พอเขาตรวจสอบเนี่ยนะไม่ใช่เหยื่อคนเดียวมีเหยื่อเพียบเลยคุณผู้ชม
บางคนนะผู้ชายบางคนเคยคิดจะฆ่าตัวตายแล้วเพราะว่าแบบไม่ไหว
ถ้าเกิดว่าโดนเอาคลิปนี้หรือเอารูปนี้ไปโพสต์ลงโซเชียลหรือว่าเมียรู้
ตายแน่เลยเลยยอมตายเองดีกว่าแบบนี้ค่ะทีนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยนะพยายามหาเบาะแสจนรู้ไง
ว่าอ๋อคนที่ไปหลอกเขาเนี่ยคือแพรรี่ดาวยั่วสิบแปดบวกในแอปในแอปดัง
แล้วเชื่อไหมในแอปนั้นคนตามเขาสามแสนกว่าคนเชียวนะคะ
ทีนี้ก็มีการรวบรวมพยานหลักฐานต่างขอสารอนุมัติหมายจับ
แล้วเมื่อกี้เราเปิดให้คุณผู้ชมดูแล้วตอนที่เข้าไปจับกลุ่มตัวไปรวบในห้องเนี่ยนะ
เอาตัวมามาสอบซิ รับสารภาพด้วยนะ ทุกวันนี้เดือนเดือนนึงเนี่ยนะคะมีรายได้เดือนละแสนกว่าบาท ครับ
ถามว่าทำอะไรอะไลฟ์ไลฟ์อย่างเดียวเลยไลฟ์ครั้งหนึ่งเนี่ยคนดูก็เป็นหมื่นเหมือนกัน
แล้วเรื่องทางคดีเนี่ยบอกว่าเกิดขึ้นนานแล้วตั้งแต่ปีหกสี่แล้วยืนยันว่าตัวเองไม่เกี่ยวข้อง
แล้วมีการบอกด้วยนะบอกว่าอ๋อจริงเพื่อน

คือนายปียชัดวิทยาคมอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี

ใช่ลองฟังเธอหน่อยค่ะ
หนูไม่ได้ทำผิดขนาดนั้นพี่

พี่อย่าทำเหมือนหนูกระทำความผิดให้หนู

หนูยังไม่รู้เลยว่าทำไมทำไมหนูต้องมาเจออะไรแบบเนี้ย เออเนี่ย

ในเมื่อหนูไม่ได้ทำนะอันนี้เธอกล่าวอ้างไว้นะฮะ
อย่าตกเป็นเหยื่อ นะเพราะเวลาเธอ ทำคอนเทนต์อะไรต่าง ที่ หนูไม่ได้ทำอะไรผิด
เธอก็จะเป็นแบบนี้คุณแต่งตัว เซ็กซี่หน่อย เซ็กซี่
แล้วก็จะยั่วนิดนึงนะครับหลังจากนั้นก็จะออกอุบาย
ในการที่จะหลอกผู้ชายให้ส่งภาพอวัยวะเพศนะนะ
ใช่ค่ะแต่เนี่ยพอเธอบอกว่าหนูไม่ได้ทำอะไรผิด
ตำรวจก็ไม่ได้ปักใจเชื่อนะคะก็คุมตัวเนี่ย
แพรรี่คนนี้ส่งพนักงานสอบสวนสพเมืองนครปฐม

อันนี้ถือเป็นอุทาหรณ์ได้ไหมคะเตือนภัยเนอะ